มีการทำพิธีแบบนี้นานหรือยังอะ

สิบร่วมยี่สิบปีค่ะ ที่เขาทำเขาเรียกว่าพิธีอะไร
พิธีแบบว่าไสยศาสตร์ของเขา
เขาไม่มีหิ้งมีอะไรไม่มีอะไรทั้งนั้น

เพราะว่ารู้ว่าจะทำเขา
ไอ้พวกที่อาบน้ำมงน้ำมนต์ไอ้พวกลูกศิษย์มา
เขาก็จะทำน้ำมงน้ำมนต์รอท่า
แล้วเขาก็ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ที่ว่า
ไอ้ตัวเขานะเดี๋ยวเขาจะมาเอง
จ้ะ จ้ะจ้ะ คือทุกคนเตรียมให้หมดแล้ว
ตรงเนี้ยคือมันเป็นที่ที่ในคลิปเลยใช่ไหมครับคุณยาย ใช่

มองดูอยู่แต่ยืนอยู่แอบอยู่ตรงนู้น
แต่เขาไม่เห็นหรอกไอ้ที่เขาถ่ายถ่ายนะไม่เห็น
ทุกครั้งที่เขาทำเขาจะเอามือจับหน้าอก
ไม่มีไม่มีไม่มีมีแต่ว่า

คล้ายๆว่ามาสิ่งสู้จะเอาแม่จะเอาชีวิตแม่อะไรเงี้ย อ่า แล้วก็ให้ให้พ่อปู่เนี่ยให้ทำให้ทีให้ดึงไอ้เด็กคนเนี้ยออก เออ
ล่างที อ่าต้องไล่ไล่เขาก็ไม่ได้ไล่แบบ วิธีการดึงก็คือต้องไล่

เขาแบบว่าเขาเขาเขาใช้แล้วเนี่ยเนี่ยที่เห็นนะนะ
เขาจะรีดอย่างนี้นะเนี่ยขึ้นมางี้
เนี่ยแล้วข้างล่างเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปล้วงไปค้น
หน้าเขาก็จะจับข้างๆนี้ขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย

วิธีทำไมเคยถามลูกชายไหมทำไมต้องทำแบบใกล้ๆกับโนอัน

เพราะไอ้ไอ้พวกเนี้ยมันมันแท้งมามัน

มันไม่ดีกับตัวอะไรเงี้ย อ่าอ่าในเรานั้นแหละ จ้ะจ้ะ ของวิ่งจริงไหม กลัวกลัวไหมยายว่า

ญาตหมด อ่าเจ้าของ
ก็ไม่อยากจะให้ทำให้ลูกชายผิด

ความดีแล้วก็ไม่ได้ดีก็มันก็มันก็คือไม่ได้ดี
ไปเรียนมาเหรอครับ

อยู่ๆเขาก็มานั่นเอง
ค่ะ อ่าอ่า ทุกครั้งก็จะเห็นเขาทำแบบนี้ ครับผม
ก็ทำเงี้ยถ้าคนมีอาการแบบว่าเขาเรียกว่าอาการหนัก
กินน้ำมนต์แล้วอะไรแล้ว ไม่ออกไม่หายเงี้ย
ส่วนใหญ่จะมาหาพี่สายสายสาย

อ่าสายยนต์ส่วนใหญ่จะเป็นอาการแบบไหนครับ
คือเหมือนกับทางไสยศาสตร์เขาเรียกว่าโดนของ
หรือบางคนอะไรล่ะ
เคยทำแท้งลูกมาเงี้ยเจ้ากรรมนายเวรมา
ปวดหัวรักษาไม่หายปวดท้องรักษาไม่หาย

ก็ถ้าไม่จริงก็คงไม่มีคนบอกปากต่อปากไป

เยอะเลยนะ อ๋อแปลว่าชาวบ้านในพื้นที่ก็มีความเชื่อว่ามัน
อ่าคนที่มารักษาแล้วพอเขาหาย
เขาก็ไปพูดให้ให้คนเพื่อนๆเขาฟัง
พอดีแล้วคนที่มีอาการเป็นเหมือนเขา

ไปจนไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านอะ คือเหมือนพูดตรงคือเขาเป็นสาย
บุญ ค่าครูสามสิบสองบาท

ถ้าหลอกลวงก็คงโดนมานานแล้วไหมครับ
ก็คงต้องมีคนที่แบบผู้เสียหายแจ้งความมานาน

ปีแล้ว ส่วนตัวพี่เชื่อไหมว่าเขามีของจริง

มนต์ อ้าวตอนนั้นพี่เป็นโดนอะไรมา คือผมเหมือน
เหมือนเหมือนไอ้ผมก็ไม่รู้ว่าผมปวดปวดท้องเงี้ย
หมอว่าเป็นโรคกระเพาะกินยาก็ไม่หาย

แล้วเขาก็ทำพิธีดึงออก

อืมเมื่อแต่ก่อนหลายปีแล้ว อ่าอ่า
ผมหลายปีแล้วมีเหมือนมีของออกมา

เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าอะไรส่งเสริมกันไม่เอา

วันหนึ่งคนที่จะมารักษานี่เยอะไหมครับ ก็ส่วนมากก็

ในหมู่บ้านเนี่ยนะน้อยคน
ลูกศิษย์เขาแต่ละคนที่เขาติดต่อใช่แล้วเพื่อนอีก
คนก็เคยมารักษามาอาบน้ำมนต์ที่บ้านนี้แหละ แล้วเขาก็กลับ

หรืออะไรเขาก็บอกต่อเพื่อนบ้านในบ้านในครอบครัวเขาก็พากันมาอาบ
รักษาหาย เชื่อค่ะเพราะนี่โดนกับตัวเองมา
นี่เคยอาบน้ำมนต์กับน้องชายมาเลย แบบว่าบรรพบุรุษ โดนอะไรฮะ
ก็ติดตัวมาปวดหลังปวดเอวอย่างเงี้ยมันมีอาการเหมือน
ทำอะไรก็ไม่ขึ้นทำมาหากินก็ไม่ขึ้นอย่างนี้
แต่ว่าถ้าถ้าพูดว่าเชื่อไหม
ว่ามันเป็นกงกรรมกงเกวียน
แล้วน้องชายก็เลยช่วยรักษา
ใช่หายดีขึ้น

ทำอะไรก็สำเร็จไม่ติดไม่ขัด
ใช่ทุกอย่างที่ที่ทำ
โอเคเรียบร้อย นอนนอนในกัน ไอ้วิชาที่วิชาที่เขาเขาเขาได้มาเนี่ยเขาได้มายังไง เท่า เอ่อ
ก็เหมือนมีจิตสัมผัส
จิตสัมผัสที่เขา เขาเคย

เขาเคยประสบอุบัติเหตุปางตายอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็เหมือนว่าเขาไปรักษาไม่หาย
ไปเจอเหมือนไปเจอครูดีที่ดี
ครูที่ดีเขารักษาเขา

รถสิบล้อใครเคยขับรถสิบล้อคว่ำ
ใช่เขาเคยรับจ้างขับรถสิบล้อ

อ่าแล้วเขาฟั่มปานตาย
อ่าก็เหมือนว่ามีคนมาช่วยเขา
ช่วยเขาการรักษาเหมือนจิต

บอกไม่ถูกว่าเขาเหมือนมีจิตสัมผัส
ที่ก็เหมือนว่าพอเขารับ
รับขันห้าหรือรับครอบครัว
เขาก็เหมือนว่ามีตัวมีองค์ที่จะ
เดินสายบุญเพื่อจะรักษาคนต่อไป
อ่าแล้วเขาก็ตั้งนั้นเขาก็เลย
ศึกษามาแล้วก็รักษาคน ทั่วไป
คนที่เข้ามาเป็นลูกศิษย์คนที่เข้ามารับ

รวมๆแล้วเนี่ย

เป็นพัน ไม่
ไม่ไม่เล่นหรอกเพราะสิบกว่าปีเนี้ยเป็นพัน
ถ้าว่าถ้าอยากจะให้รู้ว่าลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ย

แล้วคลิปที่เขาถ่ายแต่ละคนที่มาถ่ายเนี่ย
มารักษาเนี่ยจะถ่ายคลิปไว้หมด
มีคลิปเยอะในในในเครื่องเขานะ

บางทีเขาก็โพสต์เหมือนให้ลูกศิษย์ดูว่าการรักษานี่เป็นยังไง
ที่ที่โพสต์โพสต์ไว้อะ
เพราะแต่ละคนที่มารักษาจะอนุญาต
ญาติที่แฟนพาเมียมารักษาอาบน้ำมนต์อย่างเงี้ย
มันไม่เหมือนกันเขาก็อนุญาตว่า
ทำแบบนี้นะรักษาแบบนี้อนุญาตไหม
ถ้าอนุญาตก็รักษาถ้าไม่อนุญาตก็คืออาบน้ำมนต์ธรรมดา
แต่ละคนอาบน้ำมนต์ไม่เหมือนกัน
ถ้าว่าคนเป็นนักโดนของมาก็เหมือนว่า
มันไปหลบจุดซ่อนเร้นเขาก็จะดึง
ช่วยดึงสิ่งที่ไม่ดีออกมาทิ้งไปอย่างเงี้ย
มันคลิปที่คลิปที่อาบน้ำมนต์ธรรมดาก็เยอะ
อ่ามีแล้วของผู้ชายก็มี
ส่วนมากจะหลังบ้านแล้วก็ข้างนอก แล้วก็หลังบ้านแม่ ที่โลกแจ้ง บ้านแล้วตรงโน้นแล้วก็หลังบ้านแม่
ไม่เคยเห็นส่วนมากจะพาเพื่อนมา
เผื่อให้ลูกศิษย์ไว้ดูว่าการรักษาน่ะแบบเนี้ยแบบเนี้ย
นี่คือการที่เขาต้องการถ่ายเลย ใช่ถ่ายเป็นถ่ายให้ดู ว่า อาการถ่ายเงี้ยแล้วแล้ว มีกลุ่ม ของพวกหมอผีพวกไสยไสยศาสตร์เงี้ยโดยเฉพาะ
เขามีกลุ่มหนึ่งเขาก็รักษาแล้วเขาก็ แชร์
ว่าดีนะ สรุปแล้วเครือข่ายของเครือข่ายของอาจารย์เนี่ย
มีฮะ แต่ มีสมาชิกกี่คนในเครือ
ผมไม่ได้ไปดูในเครื่องต้องต้องไปดู ต้องไปดู
เองผมไม่รู้ว่าอ่าต้องไปดูในกลุ่ม
เขา ต้องมาดูใน
เขา ไม่อ่าคนคนคนที่รักษาด้วยกันมีไหม ยินก็

อย่างนี้มันมันต้องถามเขานะ มีเยอะอยู่ เพราะใส่ใส่มนต์ดำเหมือนคล้ายๆ มีครับ

ที่ว่าแต่แต่ช่วยกันทีเขาก็แชร์มาให้ดูว่าเราช่วยอย่างนี้นะ

อ่าคือแก้ส่วนมากจะแก้
แก้แต่ก็ทำไม่ไม่เป็นไง

คือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจ
แล้วก็เครียดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยอยากว่าอ่านั้นก็อาบน้ำมนต์
คิดว่าเอาน้ำมนต์ล้างเคาะล้างโซ่
เงี้ยจ้ะ อืม อืมอืม แล้วไปรู้จักเขาได้ยังไงฮะ พอดี
พอดีเข้ามาที่ทำงาน

ว่าทำงานอะจ้ะ ได้มีการทักชวนกัน

หลังจากนั้นยังไงต่อ

ก็ทำงานเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
กลับมาทำมานอนที่บ้านนี่แหละ

เจออะไรกับตัวเองไม่ดีไม่ดีมาตลอดอย่างเงี้ย ใช่ อาการเนี้ยมันอยู่ตลอดแล้วหนูก็แบบว่า มันนอนไม่หลับ มันก็คงยังอยู่กับเราตลอดอาการแบบนี้
คือมันยังไงก็พลิกซ้ายพลิกฟ้าพลิกซ้ายพลิกฟ้า
หนูก็เลยว่าคิดในใจนะว่าเออพ่อปู่ช่วยลูกด้วยนะให้ลูกนอนหลับนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกจะต้องทำงาน ยังไงยังไงให้ลูกมีแรงทำงานนะ
ครับ ก็หนูก็ทำอยู่อย่างเงี้ยประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ก็ไม่เล่าให้ใครฟังนะแล้วตอนนี้พอนั้นที่ทำงานหยุด หยุดงาน
หนูก็เลยโทรหาปู่ บอกว่าปู่ว่างไหมปู่อยู่ไหน ปู่บอกว่ากลับมาแล้ว
ว่างหนูก็เลยบอกว่า หนูจะขออาบน้ำมนต์
บอกว่าก็มาสิ นั่นก็เลยงั้นเดี๋ยวหนูไป
ถึงนี่เขาให้ทำอะไรบ้าง ก็พ่อนั่งให้พ่อนั่งหน้าบ้านก่อน
หนูก็นั่งอยู่กับพ่อแหละแล้วก็ ให้หนูขอขมาพ่อ
ไหว้ขอขมาอะไรต่างเงี้ยที่ว่าเขาให้พูดนะ
แล้วก็กินน้ำล้างเท้าพ่อล้างเท้าพ่อให้สะอาด แล้วก็พูด
แล้วก็กอดพ่อ จ้ะ เหมือนว่าน้ำล้างเท้าที่เราล้างให้พ่อแล้ว กินน้ำล้างเท้า
นี่แหละ กินเข้าไป กินไปเยอะ แล้วแต่เราอะจ้ะ
แล้วถ้าเราเขาบอกว่าถ้าเกิดรักพ่อมากก็กินเยอะ
ถ้าเกิดยังไงก็แล้วแต่ก็กินเข้าไปมันจะดีกับตัวเอง
ใช่ก็เขาบอกว่าไปเต็มตัว อ่า
อันนี้หนูในการเตรียมตัวหนูก็ไม่รู้นะหนูไม่เคยอาบน้ำมนต์
มาก่อนแล้วก็ถามป้าป้าบอกว่าไปเปลี่ยนผ้า

ณะการทำไล่ในคลิปอะฮะ
แค่การรูดขึ้นมา ไม่ใช่การขย่ำขยี้

ผ่านขึ้นมาผ่านข้างตรงนี้ข้างจักรแร้นี่ขึ้นมาแล้วก็ผ่าน
นี่ไม่ได้มา นี่ เลยใช่ไหม ก็คือไล่ออกไป แล้วเขา ก็จับแล้วก็เป่าคาถา อันนี้คืออะไรฮะ อืม อืม อืม อืม

แล้วเขาก็จะถามว่า
โอเคไหมรู้สึกแน่นตรงไหนไหม

เขาก็บอกถ้าเกิดเราบอกเข้าไปอย่างเงี้ยเขาก็จะดึงให้เราอีกทีนึง
ใช่แล้วตอนนี้พอนั้นมันก็โล่ง
ใช่ไหมขูดออกให้ พี่ถามจริงๆมันรู้สึกโล่งจริงๆเลยเหรอ ไม่รู้อะแต่ว่าของหนูนะความรู้สึกของหนูนะ
คือหนูทำไปแล้วหนูสบายใจ คือว่า เออทำแล้วก็โล่งอะ
จากที่ว่าไม่ดีร่างกายตัวเองไม่ดีนะ จาก เป็นปวดขาปวดแขนอะไรเงี้ย
ก็เบาแล้วก็เวลานอนอะเรากลับมานอนคือว่า ปกติหนูนอนเที่ยงคืนอย่างเงี้ย
นี่ก็นอนสามทุ่ม ใช่ก็กินข้าวกินอิ่มนอนหลับ ชีวิตดีเลย
โทรศัพท์หลับคามือเลย มัน ไม่มีอะไร อ๋อแล้ว แล้วเรื่องแล้วเรื่องคนรักเรื่องการงานเรื่องอาชีพนี่ดีขึ้นเลยเห็นเห็นเลยไหม
คือว่าหนูเลิกกันเลิกกันก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว เพราะว่า
การงานการเงินหนี้สินก็ไม่มีรุมเร้าแล้วใช้หนี้สินหมดเลย อืม
จากตอนแรกที่ว่าทำงานไปคือว่าต้องเบิกเท่าแก่มาใช้หนี้ร้านค้า
แล้วเราก็ต้องเป็นหนี้เท่าแก่อีกนะแล้วตอนนี้ก็เป็นว่าหนี้ร้านค้าไม่เป็น
นี่เท่าแก่ก็ไม่เป็น อยากจะฝากอะไรกับพ่อปู่สมิงพรายมั่งคนที่ล้างเคราะห์ล้างเราล้างเรียกว่าล้างซวยแล้วกันล้างซวยให้เราเนี่ย ขอบคุณเขาไหมหรือว่า ขอบคุณ เพราะว่าทุกวันนี้นะ เวลา
ถามว่าลุงเข้ามายังเลิกถ้ามาแล้วบอกหนูมั้งนะ
ไปถึงนะถ้าเกิดเขาไปเที่ยวไหนมาไปไปรักษาคนอะ
หนูไปถึงนี้หนูก็บอกปู่สวัสดีจ้า
เขาบอกเออหวัดดีลูก
ตอนนี้ถ้าปู่สมิงพรายฟังอยู่ พี่มีอะไรจะบอกกับเขาไหม
อย่าคิดมาก มันเป็นมรสุม
แล้วก็พัดผ่านไป ให้ปู่
สู้ กลัวไหมว่า พ่อปู่ของเราเนี่ย
จะโดน หลอกลวงประชาชน กลัว นั่นแหละ อันเนี้ย

กลัวแบบว่าทำไมทำไมต้องมาทำร้ายกันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ในสายตาหนูนะแล้วหนูจะดูจากคลิปที่ว่าเขาช่วยเหลือคน
ใครเขาจะปั้นเรื่องขึ้นมา ใช่ไหม
ใครจะมาปั้นเรื่องว่าอุ้ยโดนของเข้ามาให้โดนรูปนมรูปอวัยวะ
อืมตัวพี่มีอะไรอยากบอกกับประชาชนที่เข้าใจผิดพ่อปู่ไหม
ว่าอย่าอย่าไปว่าเขาเลยหรือว่าอย่าไปทำ ค่ะ
ถ้าคุณไม่นับถือ ไม่เคารพ แล้วคุณจะมารักษาทำไมอะคะ ใช่ไหม
เราต้องเคารพ เรานับถือเขาบูชาเขา เราถึงได้มามารักษากับเขา

บางคนเขามองว่าเอ้ยมันมันเป็นการกระทำอนาจงอนาจารอันนี้เราไม่ไม่เห็นด้วยว่าเขาไม่ได้ทำอะไรกับ
ใช่หนุ่มคิดว่าเพราะว่าที่ว่าเขาทำนี่คือว่าเรายินยอม
เราสมัครใจที่ให้เขาทำ ใช่
ไม่ได้ ไม่ใช่โดนหลอก อันนี้ไม่ใช่โดนหลอก มันหายจริง ๆ ว่าเราโดนหลอก มันหายจริง
และทุกวันนี้ก็ยังนับถือปู่จนตอนนี้นะ
ถ้าเกิดปู่กลับมาเนี่ยหนูสามารถไปอาบได้เลย
ถ้าเกิดว่าต่อในอนาคตไทยรัฐทีวี ขอไปให้เราไปอาบด้วยเนี่ย

ยินดีจ้ะ หนูไปอาบได้เลย
ไปอ่างกับพ่อปู่อีกก็ยังได้